กลับมาช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดู ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ

ต้องยอมรับว่าฟุตบอลชายที่ซีเกมในครั้งนี้เนี่ย
โชว์ฟอร์มที่คนไทยยังรู้สึกว่ายังไม่ประทับใจมากนัก
เราเป็นชุดอายุต่ำกว่ายี่สิบสามปีไปด้วย
แต่ว่าที่สุดแล้วเราก็สามารถผ่านไปถึงรอบรองชนะเลิศได้
เขมสอน ทำให้อยากได้เหรียญทองขึ้นมาเลยทีเดียว
ใช่วันนี้ก็เอาชนะเวียดนามไป สามศูนย์ นะครับ
ต้องชนะสถานเดียวเพื่อความการันตีในการเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะฮะ
จะได้ไม่ต้องไปกังวลที่ต้องไปดูผลคู่อื่นนะครับ
แล้วไม่ต้องไปเจอเจ้าภาพมาเลเซียในรอบรองด้วย
ครึ่งแรกเราได้ประตูนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ
เพราะว่าได้ลูกฟรีคลิกนะฮะ
ในกรอบเขตโทษเนี่ยประตูกับกองหลังเขาไปส่งบอลคืนหลังให้ประตูแล้วก็ไปใช้มือรับนะครับ
หลังจากนั้นในครึ่งหลังครับ นาทีที่ ห้าสิบสอง ไทยก็ขึ้นนำ สองศูนย์
นี่เป็นจังหวะที่ทางเวียดนามได้จุดโทษด้วยแต่ว่ายิงไม่เข้านะฮะ
ครึ่งหลังเรานำสองศูนย์นะครับ
แล้วก็ได้ประตู สามศูนย์ นาทีที่ หกสิบ
เราจะไปเจอกับเมียนมาในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมวันเสาร์นี้
ส่วนเวียดนามแพ้เราวันนี้ก็ตกรอบไปเลยนะครับ
โค้ชของเวียดนามเหงียนฮูทังนี่ประกาศลาออก

กลุ่มบีนี่อินโดนีเซียเข้าเป็นที่สองตามหลังไทยนะฮะ
หลังจบเกมโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนของไทยก็พอใจกับผลงานของลูกทีม
ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้
สิ่งที่ผมจะฝากก็คือผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่

ทีมเรามาโดยตลอดโดยเฉพาะนายกสมาคมฟุตบอลนะครับ
วันนี้ นายกบอกว่าฉีดหนึ่งล้านบาท
แต่ในห้องแต่งตัวเนี่ย
ผมไม่เคยพูดถึงเงินหนึ่งล้านเลยนะ เด็กทุกทุกคนเนี่ยที่ลงไปเล่นเขาเล่นเพื่อ
ศักดิ์ศรีแล้วก็แรงกดดันนะครับ
เราไม่เคยพูดถึงเงินหนึ่งล้านบาทที่นายกสมาคมมอบให้นะครับ
แต่ผมก็ขอบคุณนายกซึ่งเอ่อ
ผมว่านายกเนี่ยคือแรงจูงใจที่ดี

เราได้กินข้าวกับนายกนายกให้กำลังใจเราแล้วก็
นายกก็มอบรางวัลแห่งความสำเร็จให้พวกเรานะครับ
แล้วก็อีกคนที่ขอบคุณก็คือประธานเทคนิคนะครับ
ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามาทำไม นะฮะ
ผมก็บอกเลยว่า ก็มาอย่างนี้ไง

ส่วนผลฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย

แม้จะเหลือสิบคนในช่วงท้ายครึ่งหลัง
แต่ก็ชนะฟิลิปปินส์ไป สามหนึ่ง นะฮะวันนี้